การชุมนุมนะคะ สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎร
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันอยู่ที่ท้องสนามหลวง

เพราะว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

และอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่นี่ค่ะครับ
เดินทางไปให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ
ก็ไปทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ

คุณธนทรก็ไปสมทบแล้วก็ไปให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
คุณธนทรก็ยืนยันเรื่องให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จากว่าที่ผ่านมาประชาชนไม่เคยมีอำนาจในการเขียนรัฐธรรมนูล
แม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
ก็ไม่ได้เกิดจากประชาชนเลือกตัวแทนไปร่างรัฐธรรมนูญค่ะอย่าลืมนะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ใช้ข้อหา หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับร่างฝ่ายรัฐบาล
พยายามจะลดอำนาจของประชาชน มีตัวแทนของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และอีก ห้าสิบ คนเป็นตัวแทนที่มาจากการแต่งตั้ง
ร่างของพรรคฝ่ายค้านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคน
มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งหมด
ผมไม่เชื่อว่าชนชั้นนำในประเทศนี้
ผมไม่เชื่อว่ากลุ่มอภิสิทธิชนจะยอมให้ประชาชน
แต่งตั้งตัวแทนของตัวเองไปร่างรัฐธรรมนูญ

แล้วมองว่าทางออกของประเทศต่อจากนี้

หากนายกรัฐมนตรีมีความจริงใจ
ที่จะรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษา
ก็แค่กดยูทูปก็ได้ยินแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาตั้งคณะกรรมธิการ
เชื่อว่าถ้ารัฐบาลต้องการจะแก้รัฐธรรมนูลจริง

ให้ช่วยกันหาแนวทางแก้รัฐธรรมนูล
ก็สามารถทำได้เลยทันทีค่ะ
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ
นายกรัฐมนตรีถ้าอยากจะรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาจริงๆนะครับ
ไม่ต้องไปตั้งคณะกรรมาธิการอะไรเสียเวลาไปเท่าไหร่ครับ
ตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษานี่เสียเวลาไปเท่าไหร่ครับ
ถ้าฟังเสียงพวกเขาแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหา
เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ถ้าเอาจริงๆผลักดันจริงๆหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งก็เสร็จครับ
ไม่ต้องซื้อเวลาครับให้สัญญากับประชาชนด้วยตัวเองครับ
ว่าจะทำให้เสร็จภายในหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งทำได้ทันที
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เดินทางไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ไปร่วมการชุมนุมนะฮะ